พ่อค่ะเซอร์ไพรส์รถ อ๋อ

ให้ ในโอกาสอะไร
อันนี้ก็ไม่รู้คือหนูไม่ได้คิดว่าจะได้มาก่อนเลย

ก็ตกใจค่ะ ไม่ไม่ได้ขอเลยค่ะ

คิดว่าเราจะต้องมีหรือว่าจะต้องได้อะไรอยู่แล้วค่ะ หลายคนคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเฟิร์นซื้อ

จริงไม่รู้เหตุผลจริงแต่ว่าก็เหมือน

หนูก็ไม่รู้เขาว่าในวาระอะไรแต่ก็อยากขอบคุณเหมือนกันค่ะ
เป็นคนที่ไม่ค่อยเคยได้ของขวัญอยู่แล้วตั้งแต่เด็กจนโต

น่าถึงค่ะ อันนี้พ่อคนเดียวหรือว่าคุณแม่ด้วยครับ คุณแม่มาด้วยแต่น่าจะเป็นคุณพ่อ

ตอนที่เขาเอามาให้ก็ให้เขาขึ้นข้างหลัง

คุณพ่อคุณแม่เป็นตุ๊กตาหน้ารถไม่ใช่หนุ่มๆเนาะ

รถคันนี้จะให้ใครขับคะ
ผู้จัดการค่ะ ทำหน้าที่เราไม่ขับเอง
ขับเกร็งอยู่ทุกวันตื่นเต้น

มอบเซอร์ไพรส์ ซานต้าคนนี้ ก็
คือต้องออกตัวก่อนว่าหนูและ
ที่บ้านไม่ได้เป็นคนได้อะไรหรือให้อะไรกันอย่างนี้บ่อย
ก็เป็นแบบครั้งแรกในชีวิตเลยด้วยค่ะ

เขาจัดหนักให้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราต้องแบบว่าให้คืนหนักกว่า

อยู่กับเขาหมดเลยค่ะ เพราะทุกอย่างทุกบาททุกสตางค์อยู่ที่เขาหมด
ค่ะ อะล่าสุดกับนายณภัทรมีการ fitting ไปแล้ว

เป็นพีเรียสอะหนูไม่ค่อยไม่ค่อยไม่เคยแต่งพีเรียสมาก่อน.
แล้วเรามาเล่นต้องปรับตัวหรือทำการบ้านยังไง เพราะว่าไม่เคยมีใครเห็นเฟิร์นในลุคแบบว่าละครพีเรียดขนาดนี้ เฟิร์นก็แปลกหน้าตัวเองเหมือนกันค่ะบางทีแต่ว่าก็ก็
พยายามอ่านบทซ้ำๆแล้วก็เดี๋ยวจะมีไปเวิร์กช็อปไปเรียน acting มันจะเกร็งแล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง เกร็งค่ะแต่ว่าแบบพี่ๆทุก

มันอบอุ่นนะเราก็อยากจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดเลย
การทำงานเป็นยังไงบ้างครับ ได้คุยอะไรกันไหมกับตัวนาย เพราะว่าก็สนิทสนมกันด้วย
พวกหนูก็จะเป็นเมาส์มอยไร้สาระเรื่อยเปื่อยอยู่แล้วโดยปกติค่ะก็จะเป็นแล้วก็จะเป็น
เรียน acting นั่นแหละที่เดี๋ยวตื่นเต้นเราต้องไปเรียน acting กันแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ามัน
จิ้นกันในเรื่องนี้มันจะจิ้นแบบพีเรียดเงี้ยย้อนยุคเลยใช่ไหมไม่ไม่ใช่
ย้อนยุคค่ะย้อนยุคย้อนยุคประมาณรอรอ
ท้าทายตรงที่เป็นพีเรียดเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ เรื่องเรื่อง เรื่องบทเรื่องบทพูด
พอจะเป็นไปได้ไหมจ๊ะเพราะว่านายก็ยังไม่มีสาวๆคนไหน

มากเลย แฟนคลับพวกชาวต่างชาติเขาก็แบบว่า

ไม่ปิดไม่ปิดแต่หมายถึงว่ามันก็เป็นในละคร

ก็เลยจับให้เราแบบว่าอยากเป็นแบบแฟนกันจริงอะไรอย่างนี้
หรอกค่ะน่าจะชอบตั้งแต่ friend zone มากกว่า

โอเคนะ แยกไหม